คุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งนะครับตอนที่เขายังมีเรี่ยวมีแรงเป็นนุ่ม
ก็ไปทำงานรับจ้างก่อสร้างปรากฏว่าวันหนึ่งแก่ตัวลงไม่ไหว
กลับบ้านเกิดแต่ไม่มีบ้านอะ แล้วเขาอยู่ที่ไหนเดินตามผมไปฮะ
เดินตามผมไปนะ แล้วคุณผู้ชมจะเจอ ท้ายของรถกระบะ
ท้ายรถกระบะที่เจ้านายเก่าเขาให้ไว้ ผู้สื่อข่าวไปที่ ลงพื้นที่นะครับ
ไปบ้านของนายบุญส่งยมวันอายุห้าสิบแปดเป็นชาวสุโขทัย
เป็นผู้ยากไร้ไม่มีที่อยู่อาศัยนี่ไม่ใช่บ้านเขานะ
นี่ไปถามทางก่อนนะไปถามทางว่าบ้านเขาอยู่ยังไงอะไรยังไง
ผมก็เรียกว่าบ้านก็ไม่ถูกคุณผู้ชมเดี๋ยวดูสภาพ
คือเป็นท้ายรถกระบะนะท้ายรถกระบะที่ยืมมาจากเจ้านายเก่า
เอามาทำทำเป็นเพลิงพักหลบแดดหลบฝนนะครับ
วันไหนฝนตกน้ำท่วมนอนไม่ได้นะต้องไปนอนข้างนอกนะครับ
แล้วก็ต้องรอให้อากาศเย็นก่อนนะถึงจะเข้ามาพักได้
นี่ฮะเนี่ยเพลิงนี้ไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปา วันนี้ ต้องกลางแดดหน่อยนะ
นายบุญส่งเล่าบอกว่าเขาก่อสร้างมาทั้งชีวิต
ระเวนมาแล้วหลายจังหวัด อายุเริ่มเยอะโรคก็เยอะ
ทำงานไม่ค่อยไหวแล้วกลับมาอยู่สุโขทัย
ไม่มีบ้านมีแต่ที่ดินที่แม่แบ่งให้นิด หน่อย แต่ร้านหิวข้าวอะ
แล้วเจ้านายเก่าเนี่ยครับให้ท้ายรถกระบะมานะครับ
เอาไปทำเพลิงหลบแดดหลบฝน ทุกวันนี้ก็อยากจะกัดฟันออกไปรับจ้าง อืม
นะครับเพื่อจะเลี้ยงตัวเองแหละแต่สภาพร่างกายมันไม่ไหวครับ ผมลำบากจริง อืม ก็ทำไงได้อะเราก็ต้องสู้เนาะ ชีวิต
กับพี่ไก่แล้วแต่ใครไม่เป็นผม ไม่รู้ อืมอืมอืม เคยคุยกับพี่ไก่อยู่ อืม แต่มีหลวงพี่นาคครับ หลวงพี่นาคหรือพระครูประหลัดวิมลสิทธิวัฒน์นะครับท่านเจ้าวาดวัดพลายชุมพลบ้านหางคลองจังหวัดสุโขทัยไปกับสมาชิกสภาเทศบาล

เหลือนะครับสามารถบริจาคกันได้คนละเล็กคนละน้อยนะครับหมายเลขบัญชีนะฮะ
เราขึ้นให้อยู่บนหน้าจอแล้วนะครับทาง
ธนาคารกรุงไทยเลขบัญชีนี้นะครับ
ใครช่วยได้ก็ช่วยกันครับ
ร้อนใช่ไหม แล้วรถอันนี้เราเอามาจากไหนอะ สี่ทุ่มครับสี่ทุ่มถึงจะไปนอน